กว่าจะได้หุ่นแบบนี้กว่าจะมีแต่ละภาพสวยๆออกมา ที่ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้ต้านยังไงล่ะจ๊ะหนู
ไม่ไหวแล้ว

เฟอร์
เจาะแจ๊ริมจอ